วิชาที่แบบที่เสียสละ

ที่เข้าใจตั้งแต่วันแรกๆที่คุยกันบอก
ตองถ้าเราจะคบกันน่ะ อืม

การแกล้งคือการรักรูปแบบหนึ่งของโตโน่ถูกไหม

เวลาคุณกลัวอะไรเขามากที่สุดแล้วเขาโมโหมากที่สุด

เกิดมาเด้อช่างน่าเศร้าใจ
ผมก็จะร้องผมไปเรื่อยๆแล้วพอเขาทนไม่ไหว

พี่เคยสัมภาษณ์นิชาแล้วก็สัมภาษณ์คุณ
แล้วพี่ได้ฉายาจากแฟนคลับคุณว่าพิธีกรสาลิกาลิ้นทองนะ

ใช่เวลาถามอะไรพวกคุณมักจะได้คำตอบ
ที่ไม่เหมือนที่อื่นเรื่องความรักนะ
ตอนนี้คุณคบกับน้องนิชามาสักกี่ปีแล้วครับโตโน่
พิธีกรสาริกาลิ้นทองกำลังถาม

ไม่เป็นนะก็ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนี้

คือความสัมพันธ์ของเรามันแปลก
มันไม่ได้มาจากการแบบจีบกันอะ
มันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบหูย นิชาแบบสวยอะ
แบบโดนใจอะ
กางเกงใน กระดาษ ต้องไปขอไลน์แล้วมีแฟนหรือยังเนี่ยมันมันไม่ใช่ฮะ

ไม่ใช่มันมันถ่ายละครขนาดตอนเริ่มถ่ายละครยังคิดเลยว่าแบบ
ใคร จนถ่ายทำเสร็จอะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเออก็รู้สึกเป็นห่วงนะ
เวลาได้ยินแบบเขาเป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีมา
จนเราไม่ได้ไปฟิกเลยว่าเออนิชาคือเราจะเป็นแฟนกันไหม
หรือว่าแบบเราจะต้องพูดกับสังคมว่ายังไง

เวลาเราพากันไปกินข้าว ครับ

ตุลาเนี่ย จะพาเขาไปเที่ยวอังกฤษ อ่า

วันที่ต้องไปบอกเขาว่าต้อง

ไปนครพนมมาแล้วพี่แบบ
เห็นว่าแบบ โรงพยาบาลเขาขาดจริงๆอะ อ่า

นอกจากเขาเป็นห่วงแล้วผมยังรู้สึกแบบอ่า
รู้สึก ผิดอะรู้สึกแบบ ผิดเหรอ
เฮ้ยจากจากอังกฤษฝรั่งเศสอะ

เหรอ ผมขอบคุณมากนะ
นิชาที่แบบที่เสียสละ ที่เข้าใจ ตั้งแต่วันแรกๆที่คุยกันบอกต้อง ถ้าเราจะคบกันน่ะ ต้องไม่ได้มาอันดับแรกนะ ครับ อืม

ใช่ครับผมบอกเลยว่าไม่มีไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ ต่อไปนี้สิ่งที่พี่จะทำพี่อยากช่วย ช่วยคนอื่น
เราเอาตัวรอดแล้วต้องต้องก็มีงาน ต้องเก่งขึ้นเรื่อย ๆละครต้องก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันละครพี่ก็ประสบความสำเร็จ ครับ อืมใช่
ถ้าเราไม่สำมะเลเทเมาถ้าเราไม่ติดการพนัน ผมไม่ลำบากแล้วล่ะชีวิตเนี้ยแต่มันยังมีอีกหลายคน
ต้องที่เรามีโอกาสที่จะช่วยเขาได้ดังนั้นต้องอย่าน้อยใจนะ
แล้วผู้หญิงเขาเข้าใจไหม แต่นิชาก็เป็นคนประเภทคุณนะ เขาโอเคเขาเข้าใจได้
ไปร่วมงานแฟชั่นอะไรของฝรั่งเศสเขาไปเรียน เพิ่มเติมที่อังกฤษ
ครับ อืมเขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ครับ
เขาก็ยังมาลำบากลำบนกับคนบ้า ที่มาว่ายน้ำ ข้ามโขง ครับ
คุณบอกรักเขาล่าสุดเมื่อไหร่ อันนี้ มอง
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมจะไม่พูด

ในคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่แบบเออผมว่าน่ารักนะมีความเป็นเป็นติสกัน artist กันทั้งสองคน
ก็การกระทำผมว่าผมก็จะใช้การกระทำ ครับ
เราเป็นคนยังไง เรารักไม่รักเราดีไม่ดี

คุณเป็นคนหวานไหมโตโน่หวานสิ artist มักจะเป็นคนละเอียดอ่อน

ไม่รู้เลยครับไม่เคย ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ทำอะไรตามความ รู้สึกอะ
แต่ถ้าสิ่งที่เราทำมันจะก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่เราทำเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงนี่ก็จะคิดแทนอยู่เหมือนกัน
การแกล้งคือการรักรูปแบบหนึ่งของโตโน่ถูกไหมคุณชอบแกล้งเขามากนะ
ผมว่าเขาชอบ ชอบให้ผมกวนเขา
เช่นมีมีตัวอย่างอะไรเล่าให้ฟังหน่อยเวลาคุณกลัวอะไรเขามากที่สุดแล้วเขาโมโหมากที่สุดขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ผมจะชอบร้องเพลงล้อเขา

เวลาสมมุติว่านั่งรถไปใช่ไหมครับ
ผมจะชอบเรียกเขาว่าเด๋อใช่ไหมครับบางทีอ่า

แบบสมมุติจะพาเขาไปกินข้าวใช่ไหมผมก็จะแบบ
เกิดมาเด้อ ช่างน่าเศร้าใจ
ผมก็จะร้องผมไปเรื่อยแล้วพอเขาทนไม่ไหว
มันน่าเศร้ามากไหมเขาก็จะหันแบบมันน่าเศร้ามากไหม เหรอ

เกิดมันเด้อฉันนะ

คือก็ติ๊งต้องนะฮะแบบ แล้วส่วนใหญ่เขา
ง่ายมากเลย ส่วนใหญ่เขาแกล้งคุณเรื่องอะไรบ้าง
เขาแกล้งตอบไหมเพราะว่าคุณเขาค่อนข้างขี้แกล้งเขานะ

แค่เขาคิดจะออกอาวุธอะไรมาผมก็รู้แล้ว

จะแทงเข่านี้ก็มีมือป้องกันรับแล้ว

อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้มือฮะแค่ดึงหลบ

ครับถ้ามีคำว่ารักขึ้นมาผมจะบ่าย
เบี่ยงเด็ดขาด มีเรื่องแต่งงานด้วยไหมฮะคิดว่าแต่งงานด้วยไหมฮะ

ในความหมายที่ไม่ได้ใช้บันเทิงนะ

ไม่ได้มีภาพแต่งงานณวันนี้หรือยัง

จบแล้วผมก็กลับไปใช้ชีวิตของผมเหมือนเดิมครับ ก็คือ ครับ
การ ร้องเพลงการ เล่นละคร เล่นหนัง ครับอืม ครับ ครับ

ยืดหยุ่น elastic พอสมควร อืม มัน

เลยไม่ได้คิดเอาไว้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ครับ อ่า
ตอนนี้ก็ ดูแลความรู้สึกเขาดูแลตัวเองให้ดี ครับ
แล้วก็ ทำงานให้มีคุณภาพ
เพราะว่างานของเราสำหรับผมมันมีค่ามันมีความหมาย
ผมเพิ่งเสียครูอาจารย์ที่ผมรักที่สุด

ผมก็อยากจะตอบแทนสิ่งที่ครูผมสอนผม
ให้ผมมาด้วยวิชาชีพนี้
ให้มันเกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ครับ

เช่นโอเคการเป็นนักร้องการเป็นนักแสดง
เราต้องพัฒนาตัวเองทำให้มันดีที่สุด
แต่ในความเป็นคน เราก็มาช่วยคนด้วยกันได้บ้าง ครับ อืม ครับ
ปีห้าปีเราเห็นภาพนิชาอยู่ในชีวิตเราอยู่ไหม

นานเกินไปฮะ อ่าสามปี

โปรดติดตามตอนต่อไป